มาดูอากาศเย็นอากาศหนาวกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่า โอ้บอกว่าเชียงราย คุณผู้ชมส่งมา หนาวมากๆครับ

บอกมาแบบนี้เนี่ยนะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายคนเลยนะ
เขาเดินทางไปดูสัมผัสหมอกบนยอดภูนั่นเอง

ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเป็นจำนวนมาก

โรงแรมที่พักต่างถูกจองกันเต็มเลยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ

ใช่อากาศเย็นอากาศดี
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาของจังหวัดเลยค่ะ

ท่องเที่ยวก็จองตัวกันเลยค่ะเดินทางมาที่นี่

แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากเลย
ก็คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงที่อำเภอภูเรือ

ยอดภูบ่อบิตแล้วก็ขาดไม่ได้เลย
คือถนนคนเดินริมโขงอำเภอเชียงคานนั่นเอง

ไปภูนี้ความรู้สึกเหมือนเป็นนางฟ้า

แล้วก็ยอดจองห้องพักโรงแรมรีสอร์ทเต็มค่ะ
คาดว่าน่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

ทีนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงบ่ายนะ

ก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามแบบนี้

แล้วก็สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งวันค่ะ
แต่คุณผู้ชมไปอาจจะไม่เห็นหมอกเร็วขนาดนี้นะ

เมื่อกี้ให้เห็นว่าพระอาทิตย์ค่อยขึ้น

แล้วก็คุณผู้ชมบางคนเขาไปตั้งกล้องถ่ายแบบนี้เลยนะ

ส่วนที่อุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ

ถือว่าเป็นช่วงแห่งเทศกาลท่องเที่ยวเมืองเลย

มีนักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นมาบนยอดภูมากขึ้น

วิจัยพืชสวนที่สูงภูเรือ
ทางอุทยานเขาก็เลยเตรียมบริการ

คือบริการรถยนต์จากที่ว่าการอำเภอภูเรือ
ไปยังยอดภูระยะทางเนี่ย
กิโลเมตร แต่บอกด้วยบอกว่าราคาเป็นธรรม

ส่วนชาวต่างชาติที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย

จะจัดงานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาว

ไปจนถึง สอง มกราคมปีหน้า

ท้าหนาวเที่ยวดอยเที่ยวภูกันนะฮะ